อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเป็นเรื่องการเยียวยา
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการต่อสู้นะคะกับโควิด สิบเก้า

เพราะว่าวันนี้มีประกาศการปิดกิจการต่างๆเพิ่มด้วยนะคะต้องถ้า
ถ้าไปดูเริ่มต้นจากการดูตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในขั้นวิกฤตเลยค่ะ
เพราะว่าทุบสถิติอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการแพร่ระบาด
เพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขของผู้ติดเชื้อทะลุ หนึ่งหมื่นสามพัน ราย
ถือว่าตัวเลขนี้มากที่สุดตั้งแต่มีการระบาดมาในบ้านเราเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้เองทางสบคเองก็ประกาศนะคะ
ปิดอีกสิบสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นี่ค่ะเป็นการแถลงของผู้ช่วยโฆษกสบคแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะ
พูดถึงมาตรการปิดกิจการและสถานประกอบการเพิ่มเติมนะคะ
ว่าจะมีการประกาศปิดอีกสิบรายการ
ก็ต้องเตรียมตัวเลยนะคะสนามกีฬาทุกประเภทค่ะ
สระว่ายน้ำลานกีฬาศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการ
ศูนย์การเรียนรู้หอศิลป์ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ร้านเสริมสวยร้านตัดผมทำเล็บร้านศักดิ์และสวนสาธารณะค่ะ
อ่านี่นะคะสิบ สถานประกอบการนะคะที่จากนี้ไปก็อาจจะต้องรอฟังค่ะ
หากมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะก็ให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการจังหวัด
ท่านผู้ว่านะคะสามารถที่จะพิจารณาปิดเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากข้อกำหนดนี้ได้
ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่าเมื่อมีการพยายามที่จะกำหนด
มาตรการอย่างเข้มงวด การกำกับติดตามก็ต้องพยายามทำอย่างเข้มงวดเช่นกันค่ะ
และใน สิบสี่ วันนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ย
การผ่อนคลายก็จะตามมานะคะ ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดวันนี้ค่ะ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายค่ะ อยากให้คุณผู้ชมดูตัวเลขของผู้ต้องขังในเรือนจำค่ะ
วันนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งพันสี่สิบเก้านะคะ
ตัวเลขในเรือนจำกลับมาเพิ่มขึ้นอีกนะคะในวันนี้นะคะ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตนะคะตอนนี้อยู่ที่หลักร้อยอีกครั้งหนึ่งมีหนึ่งร้อยแปดศพค่ะ
นี่ค่ะและสิบจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด
กรุงเทพมหานครยังอยู่ในอันดับหนึ่งนะคะรองลงมาเนี่ยคือสมุทรสาครนะคะ
เก้าร้อยสามสิบสอง ราย เราจับตากันที่สมุทรสาครด้วยนะคะ
ตอนนี้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยตอนนี้มีการแพร่ระบาดนะคะ
ตัวเลขวันนี้เกือบพันเกือบแตะพันนะคะ
โรงพยาบาลสมุทรสาครวันนี้ท่านโพสต์ข้อความ
สถานการณ์ขณะนี้ไม่น่าใช่เวลาขอความร่วมมือแล้วครับ
นี่นะคะถ้ายังไม่สนใจยอดผู้ติดเชื้อ
หันมาดูสภาพโรงพยาบาล
ทั้งในกอทมและปริมณฑลรวมถึงอีกหลายจังหวัด
จะพบว่าขณะนี้วิกฤตจริง
จากล็อกดาวน์จริงแล้วต้องตามด้วยตรวจเร็ว
ดึงผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนปูพรมวัคซีน
ในพื้นที่วิกฤตที่ด่วนที่สุดแล้วก็รอดูผลใน สิบสี่ วันนะคะ
ซึ่งก็ สอดรับกับนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ที่ระบุว่าสถานการณ์อยู่ในขั้นที่น่าวิตกกังวลอย่างมาก
มีผู้ติดเชื้อนอนรอเตียงอยู่ที่บ้านประมาณ สองพันแปดร้อย คนนะคะ
ถ้าหากว่าสถานการณ์ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากทุกวัน
ก็มีความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การประกาศปิดจังหวัด

ขอให้คนจังหวัดสมุทรสาครเตรียมใจไว้บ้างค่ะ